การลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

ของภาคการเมืองไหนอะไรยังไง ไม่ได้หาเสียง
ยัง อันนี้ลงพื้นที่ไปงานข้าวรักโลกที่จังหวัดสิงห์บุรี
นี่นะฮะ ลงพื้นที่ครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ พลเอกประยุทธ์ก็ไปสักการะ
องค์พระปฏิมานาคปรกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดโพศี
อำเภออินบุรี มีชาวบ้านมาให้การต้อนรับนะฮะ
นี่หนูน้อยคนนี้มาด้วยถือป้ายด้วยเห็นไหม
แฟนคลับลุงตู่เหรอ ถูกต้อง ลองดูตรงนี้หน่อย
นี่เสียงดังฟังชัดถ้าตะโกนอีกสักนิดนึงนะ
ทรงยังแบดแซดยังบ่อย

นี่นะฮะทุกผู้ชมครับจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ไปตรวจเยี่ยมดูความก้าวหน้าของพื้นที่ก่อสร้างพนังกั้นน้ำที่ตะบนน้ำตาลนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไปด้วยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
คุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ไปด้วย
จุดสุดท้ายเนี่ยไปเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมข้าวรักโลก
ที่พื้นที่นานำร่องในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี นี่
แล้วก็บิ๊กตูก็ขับรถดำนาปลูกข้าว
นี่ลองขับรถดูนะฮะรถที่ไปปักต้นกล้าเนี่ยฮะ ที่ทุ่งนาแบบนี้เลย
กลางแดดแบบเปรี้ยงๆเลย พลเอกประยุทธ์นี่ขับอยู่สามรอบนะฮะ
โอ้โหนี่ อ่านี่มียกมงยกมือให้แบบเก็บภาพกัน
ยังแบบจุใจไปเลย จากนั้นไปปล่อยพันปลาอีกห้าพันตัวลงร่องน้ำรอบนาข้าว

พลเอกประยุทธ์บอกโอ้โห รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจชาวนาจริงๆ

ลองขับรถดูแล้วเนี่ยรถที่แบบจะ ปักต้นกล้าเนี่ยวานดำนาอะไรต่างเนี่ย

ขับแค่สามรอบเนี่ยโอ้โหร้อนหัวไปหมด

เดี๋ยวจะช่วยชาวนา เพราะเดี๋ยว อ๋อโอเค

พบว่ามีปัญหาอยู่ห้าสิบรายการ โอ้โห ที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ
ครึ่งร้อยนะ ถูกต้อง นายกบอกกำลังแก้ไขให้
มีเกษตรกร ท่านหนึ่งนะฮะเป็นผู้ชายนะครับ
ตอนที่นายกเดินมาถึงนี่ตะโกนบอกเลยบอกนายก
ช่วยเรื่องราคาปุ๋ยให้ด้วยนะครับ
บิ๊กตู่ก็หันมาตอบบอกเดี๋ยวจะดูให้
ก่อนอื่นต้องไปทำก่อนต้องไปหาทางทำยังไง
ปุ๋ยอินซีเนี่ยมันสามารถทดแทนปุ๋ยเคมีได้ก่อน
เพราะต้นทุนปุ๋ยเคมีมันแพงมาก
จากนั้นก็ไปเจอกลุ่มอดีตทหารผ่านศึก
ที่มาให้การต้อนรับ บิ๊กตู่นะฮะ
พวกเราหรอกว่าเวลาต้องไปรบเนี่ยมันเสี่ยงชีวิตแค่ไหน
นายกเคยไปรบด้วยเหรอคะ
ไม่แน่ใจฮะต้องไปดูข้อมูลเก่า

ท่านผู้ชมครับที่ดูจะเป็นปลื้มมากที่สุดคือเจ้าของแปลงนาผืนนี้นะครับ

นี่ ขอให้นายกขอให้นายกลุงตู่เซ็นชื่อในหนังสือให้เป็นที่ระลึกหน่อย
บิ๊กตู่ก็เขียนใหญ่เลยเห็นไหมฮะ

คุณพี่ออมสินบอกขอกอดนายกตัวเป็นหน่อยได้ไหม
ฝันมานานแล้วต้องกอดนายกให้ได้วันนี้มาเจอ
อันนี้เอาดูกอดก่อนนะนี่นี่เห็นไหมฮะ

ส่วนข้อความในหนังสือที่ระลึกที่ให้บิ๊กตู่เขียนให้เนี่ย

แต่ลายมือแต่แต่ชอบนะลายมือเขาเป็นเอกลักษณ์นะคะ แต่มันโอ้โหสะกดยาก

แต่ว่าแต่รู้สึกว่าลายมือค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ดีนะคะ

บิ๊กตู่ เอาพี่อุ๋ยอ่านอ่านไม่ได้เหรอ เนี่ยมีฝากถึงด้วย ห่วง
อะไรเนี่ยห่วงใยหรือเปล่า เออห่วงความห่วงใย

พลเอกประยุทธ์จันโอชา ยากแล้ว
หลังจากนั้นนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ไปคุยกับเกษตรกรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ไปร่วมรับประทานอาหารกลางวันนะครับ ซึ่งก็ในพื้นที่แถว แปลงนานั่นแหละแถวนาข้าวนะครับ
แล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกัน เสร็จภารกิจเรียบร้อย
วันนี้ภารกิจหลักเนี่ยก็คือมาเปิดกิจกรรมข้าวรักโลกนะฮะ
ในพื้นที่นานำร่องที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
แล้วก็เป็นการลงพื้นที่พบปะชาวบ้าน ลงพื้นที่ต่างจังหวัดครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย อืม
สื่อมวลชนก็รอสอบถามรอสัมภาษณ์อยู่ นี่พอเจอบิ๊กตู่นะฮะ
นักข่าวก็ถามว่าเออวันนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน ค่ะ
นายกถามบอกเอาแล้วคิดว่าเป็นยังไงอะ อืม
รู้จักไหมอรัชพร ข้าวรักโลกรู้จักไหม อะไรคะ เออยังไงนะคะ

ผ่านก่อน ครับผมครับผม นายกกำลัง
นายกไปไหนเนี่ยนะนายกก็ดูแบบนายก สื่อไปที่ไหน
สื่อสื่อดูตรงไหนบ้าง สื่อดูไหมว่าเขาทำอะไรตรงไหนวันนี้
เขาทำยังไงรู้ไหม ฟังตรงนี้ด้วยแล้วถึงจะมาถามนายก
นายกไม่ใช่คนขี้โมโห ใจเปล่า เออ ดูค่ะดูแล้วค่ะ
ดูแล้วอะดูแล้วอะไรบ้างคือข้าวรักโลกวันนี้ตอบมาดิ
เขาทำยังไง อะไรบ้างด้วยวิธีการไหนด้วยวิธีการอะไรบ้าง ไอ้นั่นสวยแต่เป็นหลักการของฉัน หลักการใหญ่ๆเขาทำ การทำเกษตรรูปแบบใหม่ให้ได้ผลผลิตรักโลกด้วย Smart Farmer แล้วก็ใช้ ค่ะ
อะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าที่ว่าในรักโลกแหละ ไม่ตอบเราไม่ต้องตอบอะ
เธอไม่ต้องตอบอะเธอไม่ฟังอยู่แล้ว ฟังฟัง
นายกเดี๋ยวนี้ตอบคำถามเก่งขึ้นนะ ก็วันนี้ก็คุยกับนักข่าวเยอะ
หลังค่ะตอบคำถามเหมือนดารานะจะบอกให้
ใช่คือเหมือนกับว่า คือส่วนใหญ่อะเวลาดาราถูกสัมภาษณ์ใช่ไหม เหมือนดารายังไง
เขาจะไปงานแถลงข่าวงานหนึ่งสมมุติไปแถลงข่าวงานโฆษณางานหนังอะไรอย่างเงี้ย
ผู้สื่อข่าวไปถึงปุ๊บก็จะถามเรื่องงานนิดหน่อย
แล้วก็จะเข้าประเด็นที่อยากรู้ที่เป็นประเด็นส่วนตัว

นายกก็โดนเหมือนกันไงเพราะมันมีประเด็นเรื่องหลานเรื่องรายชื่อหลาน
เรื่องอะไรใช่ไหมเครือญาติที่ไม่ไปมีส่วนเอี่ยวกับตู้ห่าวอะไรสักอย่าง

นายกก็ตอบดาราอะไรไงว่าเนี่ยรู้ไหมวันนี้งานเนี่ยงานนี้งานอะไร
ที่มาตามกันเนี่ยรู้ไหมข้าวรักโลกคืออะไร มันคืออะไรเขา

เนื่องจากพลเอกประยุทธ์รู้สึกว่าสื่อไม่ได้ให้ความสนใจกับกิจกรรมข้าวรักโลกเลย
เหมือนกับจะถามแต่เรื่องประเด็นอื่นนะก็เลยย้อนถามกลับสื่อมวลชนว่าเข้าใจเรื่องนี้ไหม
แต่กลายเป็นว่าสื่อเนี่ยเข้าใจว่านายกโมโหสื่อขอยืนยันว่านายกไม่ได้หงุดหงิด
ไม่ได้โมโหสื่อมวลชนเพื่อกลบเกลือนประเด็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นณขณะนี้
แต่ความจริงท่านนายกผมว่าก็บอกน้องสื่อมวลชนก็ได้ ว่าเรื่องนี้เกี่ยวไม่เกี่ยว
ยังไม่ขอตอบหรือว่าเดี๋ยวรอการชี้แจงหรือแบบไหนอะไรยังไง

เดี๋ยวรออีกทีนะฮะตามข่าวก็คือวันจันทร์ที่เก้ามกราคม
พลเอกประยุทธ์จะไปสมัครเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ใช่ค่ะ